ก็เช่นกันสองสามีภรรยา
ขับไปในถนน ซอยเปลี่ยว ค่ะ

เออ

ไม่อยู่แล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว

อีกรอบหนึ่งเต็มคุณผู้ชมฮะเห็นไหม

เดี๋ยวก่อนนะรอบแรกหันหน้าหนี

รอบสองพองกหัวรอบสามก้มหน้า

แต่เสื้อนี่ชัดเลยนะเสื้อขาวมาแบบนี้ครับ
ใช่ไงเลยไม่รู้ไง แถวซอยวัดสว่างอารมณ์
ตัดออกถนนทางหลวงหมายเลขเจ็ดครับที่มอเตอร์เวย์ชลบุรี
ไม่ไม่ใช่นครปฐม ชลบุรี ไม่ใช่นครปฐมนะชลบุรีนะคุณผู้ชม
ล่าสุดคืนที่ผ่านมานักข่าวแหละลงพื้นที่ไปพิสูจน์ความจริง
ตรงนี้เนี่ยสองข้างทางจะเป็นป่ามะพร้าวกับไร่มัน

ร่างชุดขาวดูแล้วน่าจะเป็นชายสูงอายุ
แล้วมีชาวบ้านมาให้ข้อมูลว่า ไม่ใช่ผีนะเป็นคนมีชีวิต
อ๋อเหรอ เป็นลุงรปภอายุสักห้าสิบหกสิบนี่แหละมากางเต็นท์นอนในป่า
แล้วชุดนอนสีขาวแล้วหรือยังไง
ปฏิบัติธรรมช่วงกินเจอย่างนี้เหรอไม่รู้

ใช่ช่วงกินเจ เออใส่ชุดขาวปฏิบัติธรรมช่วงกินเจ เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วมาเดินจงกลมตีหนึ่งตีสองทุกวันโอ้โหพี่ไม่เดินเวลาอื่น

นักข่าวเลยไปหาลุงที่เต็นท์ เจอไหม ตอนกลางวันเจอไหม เจอไหม เนื้อ
เจอถ้าเป็นคนต้องเจอดิ นี่ป่ะ หรือชาวบ้านเขาบอก

เปลี่ยนให้เป็น สักทุ่มหนึ่งหรือหก โมงอย่างนี้ ได้ไหม เออเออ ไม่ใช่ คือถ้าเกิดคนเห็นน่าน่ากลัวแล้วแบบเดี๋ยว

เขาตกใจแล้วก็เหยียบชนพี่อะมันก็เกิด
นี่ไงก็บอกลุงลุงเปลี่ยนเวลาเดินจงกรมได้ไหม ก็มัน สงบมาช่วงนั้นน่ะดอม ตีหนึ่ง ตี สองอะเออเออ ครับเออ โอ้ ย กลัวคนเห็นแล้วกลัวแล้วเดี๋ยวหักรถหลบ ไง
ก็ย้ำกับลุงว่าคือไม่ควรจะมานอนแถวนี้